โอ้โหไม่รู้ว่ารองผอไปฉุน

ถึงด่ากราดทั้งเด็กด่ากราดทั้งอาจารย์

คือเสียงของรองพอวิทยาลัยเทคนิค

บอกว่าเด็กเข้ามาข้างใน

ปรากฏแล้วได้ยินเสียงรอพอไหม

แล้วก็ใช้คำว่ามึงกูนะฮะ

อัดคลิปถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ

เจ้าของคลิปบอกว่ารองภูมิหน่วยการคนนี้

ทั้งยังถามหาจัญญบันวิชาชีพของ

อาจารย์ธรรมดาเป็นระดับผู้บริหารแล้ว

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังวิทยาลัยดังกล่าวนะครับ

ให้เข้าออกได้ตามปกติแต่ไม่ได้มีการเรียนการสอน

เหตุการณ์ในคลิปก็สร้างความกังวลใจให้กับนักศึกษาเป็นอย่างมาก
แล้วก็ต้องการให้ผู้บริหารของวิทยาลัยเร่งจัดการแก้ปัญหาด่วนนะครับ
โดยเฉพาะใครที่ใหญ่กว่ารองพอนะ
ช่วยลงมาดูรองผอช่วยลงมาปรามรองผอหน่อยนะครับ ค่ะ

วันนี้ตอนเช้าคุณผู้ชมนักศึกษาทั้งหมดจริงต้องมาเรียนใช่ไหม

รวมตัวกันที่อาคารโดมสองวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามแห่งนี้
ชูป้ายเลยขับไล่เพราะเด็กนักศึกษาบอกจะไม่ทนแล้วฮะ
ต้องไล่ออกไปเถอะพวกหนูทนไม่ได้แล้วนะฮะ
แล้วเอาเท้ามาเตะให้แบบแถวขยายออกไปแล้วเด็กบอกได้กลิ่นเหล้าด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกว่ากลิ่นเหล้าก็มาด่ากราดก็มี
พฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าเอาไว้อยากให้ไล่ออกนะฮะ
ตำรวจสพพนมสารคามปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอพนมสารคาม
ก็นำเจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกันในการที่เฝ้าระวังเรื่องของความปลอดภัย
และการประท้วงของเด็กในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ เราอยากให้เขาออกไปจากโรงเรียนนี้ใช่ไหม ใช่
ค่ะอยากให้เขาออกค่ะ เพราะว่าการกระทำของเขามันทำเกินไปจริง ๆ ค่ะ
มันไม่ควรที่จะทำแบบนี้กับนักเรียนเลยจ
ริง ถ้าเขายังอยู่เรามีความรู้สึกยังไงครับ
ถ้าเขายังอยู่หนูรู้สึกว่าเขามีความแบบว่าเขาคงไม่จบแค่นี้อะค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมของเขามันย่ำแย่จริงๆอะค่ะมันมันเกินไปจริงๆค่ะ
เป็นมานานแล้วค่ะก็เรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นมานานแล้ว
แต่ว่าเรื่องมันก็สงบไปอะค่ะ เพราะว่าเขาทำเกินไปแบบมาก ๆ
แบบว่าพฤติกรรมเขาแบบว่าไม่แบบไม่ปรับปรุงเลยค่ะแบบ โอ้โหเนี่ย

จากเด็กแล้วมีผู้ปกครองส่วนหนึ่งมารวมตัวกันด้วยนะฮะ
โดยอยากให้ทางวิทยาลัยออกมาชี้แจงเรื่องนี้
อยากให้รองพอดังกล่าวออกมาขอโทษออกมาอธิบายซิทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองบางส่วนบอกว่าโอ้โหไม่เอาแล้วไม่อยากให้ลูกหลานอยู่ที่นี่
โดยอาจารย์คนหนึ่งนะของวิทยาลัยแห่งนี้เปิดเผยนะครับว่า
รู้สึกแปลกใจทำไมผู้มนวยการถึงเพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ทำไมถึงไม่ให้รองผู้มนวยการดังกล่าวออกมาชี้แจง
กรณีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือว่าพอจะปกป้องรองพออะไรหรือเปล่านะ
ฟังเสียงของอาจารย์นะครับ
ให้ท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าผลสอบจะสรุปออกมาว่าอย่างไร ท่านผู้บริการไม่มีอำนาจในการสั่งย้ายครับเข้า
ตอนนี้คือเด็กเขาต้องการที่จะให้หยุด
อยากให้หยุดเลยหยุดปฏิบัติงานเลย
หรือไม่ก็ออกซะนะครับ
แต่ทีนี้ฮะจะต้องทำหนังสือร้องเรียนอะไรต่างเนี่ย
ไปถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้คุณ
ในการเตรียมตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบต่อไปนะครับ
น้องนักศึกษาเขาก็แสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนนะ

ออกมาชี้แจงต่อหน้านักศึกษาและผู้ปกครอง
ออกมาพูดกันดีสักครั้งได้ไหม
พูดจาภัยร้อใส่น้องนักศึกษาได้ไหมนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะตามต่อเหมือนกันนะครับ